คุณผู้ชมคะที่จังหวัดระยองค่ะมีรถเก๋งคันหนึ่งไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์
จนวัยรุ่นสองคนที่มากับรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือคนขับรถเก่งเนี่ยมากับลูกสาวยังเล็กนะคะ
คนขับรถเก๋งเขาอ้างว่าก่อนหน้านี้เขาถูกวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์มาก่อกวนก่อน
เขาก็เลยต้องขับรถพุ่งชนครับแต่ทางญาติของฝั่งคนเจ็บเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดหรือเปล่า
อันนี้คือภาพเหตุการณ์ตอนที่ช่วยเหลือนะคะวัยรุ่นสองคนที่ได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
เจ็บหนักนะคะนอนอยู่ที่ตีนสะพานลอยก็ทั้งคู่มาด้วยกัน
คนหนึ่งขี่คนหนึ่งซ้อนรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีฟ้าทะเบียนหนึ่งกไก่วแหวนห้าแปดเจ็ดศูนย์ระยอง ใก
คนขับคือนายเจริญชัยอายุห้าสิบสามปี มากับลูกสาวนะคะ
ตัวนายเจริญชัยคนขับรถเก๋ง เมาอะค่ะ สภาพคือเมา
ก็บาดเจ็บเล็กน้อย เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้
แยกไฟแดงประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองคือตำรวจสภปากน้ำประแส
ก็ต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลตัวนายเจริญชัยคนขับรถเก๋งนะคะ
เพราะว่าสภาพก็คือดูรู้เลยว่าเมาอะ คุณผู้ชมนี่ เป่าแอลกอฮอล์สองร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เกินมาตั้งหลายเท่าเลยนะครับเนี่ย สูงมากนะ นี่ค่ะ โอ้โห ส่วนฝั่งคนเจ็บค่ะ
นายนรงศักดิ์อายุยี่สิบเอ็ดปีคือคนขี่รถจักรยานยนต์อาการหนักค่ะ
ตับฉีกศีรษะยุบขาหักซี่โครงหักคนที่ซ้อนมาด้วยนายสาธิตอายุยี่สิบ บาดเจ็บก็คือขาซ้ายหักนะคะ
นี่คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่เจ็บหนักนะคะทีนี้ค่ะตัวคนขับรถเก๋ง
ตัวนายเจริญชัยบอกว่าเพิ่งเลิกงานกำลังขับรถกลับบ้านพร้อมกับลูกสาว
ระหว่างทางเจอรถจักรยานยนต์สองคันเป็นวัยรุ่นมาด้วยกัน
ปาดหน้าขี่ไล่เบียดรถทุบกระจกรถ
ตัวเองเลยโมโหขับรถไล่ตามแล้วก็พุ่งชนเลย
ชนคว่ำไปคันหนึ่งส่วนอีกคันหลบหนีไปได้
ซัดเลย เออซัดเลยก็วิ่งไล่เลย วิ่งไล่ ที่ว่า

ยนต์นะคะจักรยานยนต์ของคนเจ็บอยู่ในเลนขวาสุด
รถเก๋งคันก่อเหตุขับมาเร็วรถจักรยานยนต์ปาดหน้าเก่งไปแป๊บหนึ่ง
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้นะคะอันนี้เราดูเวลาตามกล้องวงจรปิดเลยนะคะ
แต่ว่าตามข้อมูลเบื้องต้นเหมือนเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอาจจะค่ำหรือเปล่า
ไม่แน่ใจกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งเห็นจังหวะตอนพุ่งชน
แล้วชาวบ้านก็ไปดูเหตุการณ์เพื่อให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะคะ
คือ เนี่ยชาวบ้านก็ตกใจ ลุกแล้วแล้วก็ไปดูกัน ตรงนั้น ครับอืม
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะราวสะพาน
บิดงอพังเสียหาย นี่แบบนี้เลยน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห
หมายความว่ารถเก่งพุ่งชนแรงมาก รอบรอบมีเศษซากของรถจักรยานยนต์ ครับ
และรถเก๋งตกเกลื่อนพื้นเลยค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
นายเวียรวัตรก็คือคนที่ถอดเสื้อที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิดอะ
เขาบอกว่าเขานั่งอยู่บนแคร่หน้าบ้านได้ยินเสียงรถแบบขับกันมาเร็ว
เห็นรถจักรยานยนต์ขี่นำหน้าเหมือนพยายามจะเบี่ยงไปเลนขวา
นางสาวจารีแม่ค้าขายพวงมาลัยก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
บอกตัวนายเจริญชัยคนขับรถเก่งสภาพคือแอเลยอะ
เมาแอแล้วไม่ใช่แค่ชนเขาเฉยนะ

ประเด็นสำคัญคือตัวนายเจริญชัยคนขับเก่งที่เมาอะ
ลูกสาวตัวเองก็มาด้วยนะลูกสาวยังเล็กอะ ครับ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าคุณผู้ชมน่าสงสารเด็กนะ

พ่อไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เฉียวรถเราไม่ใช่คนนี้

พ่อคงเมาด้วยอะพ่อไม่ฟังลูกเลยอะ

พูดเลยว่าเดี๋ยวจะชนให้ตายไปเลยอย่างนี้ พ่อไม่ใช่คันนี้ที่เฉียวชนน่ะอีคันนั้นน่ะมันมาคนเดียวเออแล้วพ่อมันว่าชนให้ตายไปเลยมันว่างี้ไม่ใช่เลยเพราะว่ามีฟังเหตุอยู่ว่าเนินสมบูรณ์น่ะมีเหตุรถเฉียวชน
กันแต่กู้ภัยอะไปแต่หาไม่เจอ คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับนางสาวพยาวอายุสี่สิบหกปีเป็นแม่ของนายนรงศักดิ์
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าลูกชายกับเพื่อนไปเจอรถเก๋งเฉียวชน
กับรถจักรยานยนต์ที่แยกเนินสมบูรณ์ห่างจากจุดเกิดเหตุกิโลนึง
จอดถามว่าบาดเจ็บหรือเปล่า แต่นายเจริญชัยคนก่อเหตุ
โวยวายด่ากราดอ้างว่าเป็นคนใหญ่คนโตในพื้นที่
ลูกก็เลยไม่อยากจะยุ่งขี่รถจักรยานยนต์ออกมา
แต่นายเจริญชัยขับรถเก๋งตามและพุ่งชนลูกแม่จนบาดเจ็บสาหัส
คุณผู้ชมฟังแบบนี้หมายความว่าตัวคนเจ็บเขาไม่เกี่ยวเลย
เป็นพลเมืองดีที่ไปช่วยด้วยซ้ำ ไปถามด้วยว่าเป็นอะไรไหม
เจ็บไหมตั้งใจจะไปช่วยแต่กลายเป็นถูกชนจนเจ็บหนักแบบนี้ค่ะ
หลังรถเลยหลังรถเลย มีคนโดนเฉียวน้องเนี่ย
ลูกของแม่ก็ไปดู ว่าเป็นอะไรไหมไม่ไม่
เพียงแต่บอกว่าเหมือนว่าเด็กเขาโดนขู่ไง
เขาบอกเขาเป็นคนพื้นที่ไปขู่เด็กเด็กมันก็น่าจะกลัวแหละ
เด็กมันก็กลัวมันก็เลยละหนีมันก็ขับของมันไป
โอ้โหเบื้องต้นนะคะทีมข่าวของเราตรวจสอบรถเก๋งคันที่ก่อเหตุนะคะ
ยังจอดอยู่ในโรงพักนะคะมีขวดเบียร์อยู่ที่เบาะรถสองขวดแบบนี้
เมาขนาดนี้แล้วขับรถมากับลูกสาวเนี่ยนะแล้วไปชนคนเจ็บหนักแบบนี้อีกเนี่ยนะ
ตำรวจบอกว่าแน่นอนก็ต้องแจ้งข้อหาเมาแล้วขับนะคะ
แล้วก็รวมถึงเรื่องของขับรถชนผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วก็ต้องรับผิดชอบ
ชดใช้ค่ารักษาพยาบาลคนเจ็บด้วย
สงสารเด็กเหมือนกันนะครับ เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยแล้วพ่อเป็นคนทำด้วย มากค่ะ